ต่อกันที่เรื่องนี้เมื่อคืนนี้เขาบอกว่า
ต่อให้ทีวงทีวีจะทำคอนเทนต์ดีแค่ไหนก็ยอดวิวไม่สู้
หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าเธอคือใครแต่เธอเป็นเน็ตไอดอลที่ดังมาก
คือเมื่อก่อนเขาโด่งดังจากการเป็นพริตตี้มีด้วยกันอยู่สามนาง
เขาก็ออกมาแบบว่าบรับกันนะคะว่าคนเสื้อดำคนนี้ชอบไปแบบเมาส์มอยเพื่อน
ใส่ร้ายเพื่อนคุณออฟฟี่อันนี้ว่ากันนะคะ
แล้วปรากฏว่าเพื่อนของคนเสื้อดำเนี่ยออกมาแบบว่านาง
ประมาณเจ็ดแปดเก้าสิบคนก็คือว่านางชอบเอาไปใส่ร้ายเพื่อน
ชอบว่าชอบปลูกยุโยงให้คนตีกัน คือบรรดาเน็ตไอดอลต่างเนี่ยก็รวมตัวกันแฉ
นั้นดิฉันว่าไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปโฟกัสเพราะนั่นเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวของ เขาก็ว่ากัน ไป ค่ะ อ๋อ แต่ว่าเรื่อง ที่หนักที่สุด ค่ะก็เป็นเรื่องที่อะพูดตรงๆสาวคนนี้นะคะเขาก็เหมือนแบบอยากได้หน้านะคะก็คือไป

แล้วก็เหมือนจะแบบว่าช่วยเหลือสังคมเอาเงินบริจาคที่หนูนะคะ
แต่ปรากฏว่าโป๊ะแตก
เพราะว่าไปคุยกับแม่ของน้องที่ป่วยน้องวันใหม่ชื่อวันใหม่นะคะ

ซึ่งคนที่บริจาคมาหลักแสนใช่ไหม
ใช่คุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นค่ะ
เนี่ยค่ะเอาแค่หมื่นสามนี่มีหลักฐานด้วย
แต่ซึ่งทางฝั่งคุณออฟฟี่เองเนี่ยเขาก็มีการออกมาชี้แจงนะ
บอกว่าที่มอบไปช่วงแรกหมื่นกว่าบาท
เพราะว่าอยากจะสมทบทุนเงินที่เหลือที่ได้อีกหลายบาท
เพราะว่าจะซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับน้องวันใหม่
แต่คือด้วยความว่าพยายามเก็บเงินให้ได้เป็นก้อนใหญ่
แล้วไม่ได้ไปแจ้งคุณแม่เขา
ออฟฟี่ก็เลยถอดสายน้ำเกลือมานะคะแล้วก็มาไลฟ์สดเมื่อวานนี้
ยาวมาก แต่ทางฝั่งคุณแม่ของน้องปีใหม่น้องวันใหม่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
ยังกล้ายืนยันและกล้าสาบานเลยนะคะว่า

ไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของส่วนตัว

เอาบอกแล้วว่าแม่แม่จำไม่ได้หรอกว่า
เคยพูดไว้แล้วว่าออฟจะช่วยในเรื่องของเครื่องช่วยหายใจ
แล้ววันนี้แม่น้องบอกว่าขอไม่รับเงิน
ยังไงก็แล้วแต่ออฟจะต้องต้องยังไงก็ต้องเอาไปให้จนได้อะค่ะ
คุณอ๊อฟจะเอาไปให้แต่คุณแม่เขาไม่เอานะ
คุณแม่ของน้องวันใหม่เนี่ยโอนเงินคืนให้สองแสนกว่าบาททั้งหมดเลย
แล้วก็บอกว่าขออภัยสำหรับคนที่อยากจะทำบุญจริง

เพราะว่าไม่อยากจะใช้ลูกของเขา
เป็นเครื่องมือในการหาเงินของคนบางคนและคนบางกลุ่มนะฮะ
ซึ่งคุณแม่เองบอกว่าเรื่องของเครื่องช่วยหายใจ
คุณตั๊กบงกฎนะฮะแล้วก็คุณโอพักจีรารวมไปถึงคุณเกรท
รินทรซื้อให้แล้วตั้งแต่ปีห้าแปด

เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้สำหรับคนที่อยากจะมาบริจาคช่วยเหลือน้องวันใหม่
คุณแม่ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณในน้ำใจ
แต่ถ้าจะเอาลูกเขาไปเรียรัยหาเงินแบบนี้เขาไม่ต้องการค่ะ
ใช่นะคะงานนี้ก็ออฟฟี่แม็กซิมก็เอาพูดภาษาชาวบ้านพินาศเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ